คือถังที่เรานำมาให้ท่านดู
อันนี้ของบริษัทที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ย
แต่บริษัทยี่ห้อถังเนี่ยไม่ใช่ของที่โรงเรียนที่เขาเกิดเหตุ
อันนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง

ท่านถามว่าเอาแล้วเนี่ยมีอยู่ที่บ้านลักษณะถังแบบนี้เลยเนี่ย
จะดูยังไงว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัย

แต่ถามเรื่องกฎหมายกับทนายรณรงค์ก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ต้องมีคนรับผิดชอบแน่

ถ้ามีความรู้ความเข้าใจทำไมเอาถังดับเพลิงไปตากแดด

คือถ้าเข้าใจทำไมยังปล่อยให้ตากแดด
อย่างต่อมาอุปกรณ์ที่ใช้ในการสาธิตครับ

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการซ่อมบำรุง

แต่ปรากฏว่าในการซ่อมบำรุงเนี่ย

แล้วในการสาธิตการดับเพลิง

ปกติเขาใช้ถังความดันสูงไหม

เหตุผลที่ต้องใช้ความดันสูงเพราะอะไร

ที่มีหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยโดยเฉพาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความเข้าใจความชำนาญ

เมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยเราจะพบได้ว่า

เราต้องรอตำรวจสรุปผลมาเมื่อสรุปผลมาแล้ว
พบว่าเหตุที่เกิดขึ้นมันสามารถหลีกเลี่ยงได้
ถ้ามันสามารถหลีกเลี่ยงได้แปลว่ามีคนประมาทเลินเล่อ

ตัวเขาก็ต้องรับผิดชอบเป็นการส่วนตัว

คือต้องไปดูว่าคนไหนคือคนประมาทเลิศ

ถ้าชี้ลงไปคือใครมีหน้าที่ดูแลอุปกรณ์

หรือใครรับรู้เกี่ยวกับการฝึกอบรม
แล้วเอาแก๊สไปเติมแล้วมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
ตัวหัวหน้าที่ดูแลการฝึกอบรมทั้งหมด
รับทราบไหมว่าการสาธิตจะต้องใช้ถังตัวนี้

ต้องไปสืบสวนขยายผลไล่ไปเลยว่าใคร
เพื่อจะได้หาเจอว่าใครคือคนที่สั่ง
ให้เอาแก๊สตัวนี้ไปเติม และเอามาสาธิตให้เด็กดู
พอเจอเสร็จปุ๊บก็ค่อยดูซิว่า
ความประมาทตรงนั้นถือเป็นความประมาทเลินเล่อไหม
ถึงไล่ดำเนินคดีย้อนหลังไป

คนที่เกี่ยวข้องกับการสาธิตการดับเพลิงต้องถูกตรวจสอบนะครับ ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะผิดหรือถูกนะ รอกระบวนการ อ่า
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหน่วยงานราชการที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ทั้งโรงเรียนที่เป็นของรัฐบาล หรือทางกทมที่มาสาธิต
ก็ต้องมาดูเรื่องความรับผิดชอบต่อ
ว่าจะรับผิดชอบแก้ไขเยียวยาอย่างไรบ้าง
หวังว่าคงไม่จบเหมือนเคสอื่นๆนะ
ที่ต้องให้เขาไปฟ้องร้องกันเอาเอง
คือถ้าเคสนี้เรามั่นใจว่าอันนี้คนของเราผิดแน่
มีมาตรการไหนของภาครัฐที่ช่วยเหลือได้บ้างไหม
ผู้ว่ากรทมวันนี้ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วอาจารย์ชัชชาติ
ครับครับผมท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเลยนะฮะเอา
เอาถังที่มีใช้ตามบ้านเรือหรือว่าตามอาคารก่อน
เราจะดูยังไงว่าตกลงถังที่เรามีอยู่เนี่ยมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
คือถังส่วนใหญ่ที่ใช้ในบ้านเรือนกับในอาคาร
ก็จะเป็นถังสีแดงหรือไม่ก็สีเขียวที่อยู่ซ้ายสุด

ซึ่งถังตัวนี้ จะมีเกวัดจะมีเกกลมอยู่นะถ้าซูมเข้าไป
ตัวนี้เป็นถังแรงดันต่ำนะครับ
ซึ่งไม่ได้มีความสามารถที่ทำให้โลหะมันฉีกขาดได้
ถ้าโลหะฉีกขาดต้องประมาณเกินพันขึ้นไป
หรือถ้า maximum ของความปลอดภัยคือ พันแปดร้อย นะครับ

ถ้าอัดเต็มที่เลยจนเต็มถังเนี่ยมันก็จะได้เท่าไหร่ฮะประมาณ

เพราะฉะนั้นดูดูวาวดูดูเกของมันว่าไม่ควรจะเกิน อ่าร้อยเก้าสิบห้ามันอยู่ตรงกลางตรงสีเขียวนะครับ ถ้าซูมเข้าไปจะเห็นเก
สีดำจะอยู่ตรงสีเขียวนั่นคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พร้อมใช้ดับไฟได้ปกติ แล้วก็แรงดันจะสามารถ ดันสารเคมีที่ดับไฟในนั้นออกมาหมดได้
เพราะฉะนั้นถ้าท่านเกเป็นอย่างนี้ท่านปลอดภัยแน่

ถ้าไม่ได้ใช้เลยอาจารย์อายุการใช้งานมัน

แต่ว่าส่วนใหญ่แต่ละที่เนี่ยหนึ่งปีเขาก็เอามาซ้อมแล้วก็ทิ้งไป
ไม่ควรเก็บไว้แบบโอ้สิบปียี่สิบปีไม่ได้ใช้เลยก็วางทิ้งไว้อย่างนั้น
ปีนี่คือ เรียกบริษัทมารับไปเลยนะครับ

อันที่สองก็คือดูเรื่องของสนิม
ถ้าวางโดนความชื้นโดนฝนอะไรอย่างนี้นะครับ
สนิมก็จะทำให้เนื้อของโลหะเนี่ยบางลง

เขาเขียนไว้ชัดเจนทุกรุ่นเลยฮะห้ามตากแดด
ไม่ได้เลยนะ ในที่อับอะ ในบ้านแต่เป็นที่อับได้ ไม่ให้ตากแดด ที่อับ ได้ครับ
ได้ครับก็คืออุณหภูมิประมาณไม่เกินสี่สิบองศาเนี่ยได้
ถ้าเป็นอุณหภูมิห้องก็อยู่ที่ยี่สิบห้าองศานะครับ

มีคนถามมาแล้วไอ้ถังดับเพลิงเล็ก
ที่อยู่ในรถอย่างเงี้ยเขามีไหม
อันนี้เราเราใช้ได้เราเก็บไว้ในรถนะรถตากรถจอดตากแดดในลานจอดอย่างเงี้ย
คือถังลักษณะนั้นเนี่ยเขาจะใส่สารเคมีหรือการ์ดปริมาณน้อย
แต่ว่า คุณภาพของแรงอัดเนี่ยก็สูสีกับตัวใหญ่
ก็อยู่ได้ครับแต่ว่าจะต้องวางในรถเนี่ยในตำแหน่งที่
เขาจะวางด้านล่างก็คือหลีกเลี่ยงจากแสงแดด
คงไม่มีใครเอาไปวางหน้าคอนโซลนะฮะซึ่งตัวนั้นเนี่ย
กระจกโค้งเว้าเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะรวมแสงแล้วก็ความร้อนสูงขึ้น

เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันตรงนั้น
การสาธิตต่างคิดว่าจากนี้ไปนี่
ในมุมมองอาจารย์คิดว่าควรมีการสาธิตอีกไหม

คืออบรมได้ครับแต่ว่าอันนี้เด็กเนอะ
อาจารย์น็อตคิดว่าใช้ตัวความดันต่ำพอแล้วนะครับ

เหมือนประเทศญี่ปุ่นนะฮะเทคนิคการหนีไฟเรื่อยอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ตัวที่สาธิตตั้งแต่เทน้ำมันจะน้อยเห็นแล้ว
ก็คือต้องการให้เห็นภาพแบบตื่นเต้นหรืออะไรอย่างนี้

ต้องไปสืบสาวนะครับเหมือนที่ทนายรณรงค์บอกว่า
มีใครไปอัดเพิ่มไหมเพราะว่า คนที่เข้าที่เกิดเหตุ

ทนายรณรงค์คิดว่าให้บทเรียนยังไงบ้างฮะเรื่องนี้

ว่าการสาธิตความปลอดภัยหรือว่าการจะไปสอน
ไปสาธิตอะไรก็ตามต้องตรวจอุปกรณ์ให้มั่นใจก่อน
ย้ำอีกรอบว่าอันนี้สาธิตโดยหน่วยงานนั้นโดยเฉพาะ
ไม่ใช่สาธิตกันเอง เพราะงั้นต้องไปคุยกัน
หน่วยงานแล้วอธิบายกับสังคมกับพวกผมให้เข้าใจด้วย

ขอให้มันเป็นแค่ครั้งเดียวจริงเถอะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ออสทนายรณรงค์นะฮะ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้น้องที่บาดเจ็บเนี่ยหายเร็วนะฮะอย่าให้เกิด
เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ